ดูบรรยากาศกันต่ออีกที่หนึ่งการขอโชคขอลาบที่วัดกร่างสามโคก
ชาวบ้านเขาไปกันเยอะมากเพราะเขาเชื่อกันว่าแม่ตะเคียนที่นี่ให้โชคค่ะ
โอ้โหไปเลยวัดสวยนะวัดกลางสามโคกนะคะ
อยู่ตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
ชาวบ้านนี่มากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอโชคขอลาบกันเยอะแยะเลย
วัดกลางสามโคกนะคะเป็นวัดที่มีเกจิชื่อดังก็คือ
หลวงปู่รำเกสโรอดีตเจ้าอาวาสที่ท่านมรณภาพไปกว่าห้าสิบปีแล้ว
แต่ก็ยังคงมีคนเริ่มสายศรัทธาอยู่นะคะเดินทางมากราบไหว้ขอพรท่านกันมากมาย
แล้ววัดนี้ยังมีท้าวเวสสุวรรณด้วยนี่นี่นี่นะคะมีท้าวเวสสุวรรณมีไอ้ไข่ให้ประชาชนได้มากราบไหว้ขอพรกันด้วย
รวมทั้งยังมีแพริมน้ำ เป็นแพริมแม่น้ำเจ้าพระยาสำหรับให้อาหารสัตว์ เต่าปลา แพริมน้ำ
นี่ทางวัดเขาเลี้ยงไว้เป็นเขตอภัยธานก็คือให้มาให้อาหารสัตว์ตรงนี้ได้
และจุดที่ประชาชนเนี่ยมากันมากมายไม่ขาดสายก็คือ ตรงศาลเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้แหละค่ะคือ
หลังจากที่ไปกราบไหว้พระในพระอุโบสถเรียบร้อยก็ออกมาจุดนี้
แล้วต้นตะเคียนนี้เป็นต้นตะเคียนใหญ่ที่ยังไม่ตาย

คุณดูนะหลังจากที่อาจารย์โอเล่อาจารย์โอเล่ชื่อดังสัมผัสวิญญาณยานสัมผัสเนี่ยนะคะ
อาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์และความเชื่อเนี่ยนะคะนำเสนอเรื่องราวของตะเคียนผ่านสื่อไปเรียบร้อย
ก็มีชาวบ้านรู้จักที่นี่แล้วก็เดินทางมาขอโชคที่นี่กันมากมายมากขึ้น
รวมถึงก็ร่ำลือกันไปปากต่อปากหลังจากที่มีคนเคยได้โชคได้ลาบกันไปนะคะ
ดูกันใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ
เป็นร่องรอยเต็มไปหมดขาวโพลนขาวโพลน

เออนะคะก็มีความเชื่อเกี่ยวกับต้นตะเคียนกันมากมายหลายที่